คุณผู้ชมคะวันนี้สารอาญาได้มีการอ่านคำพิพากษาสารอุทธรณ์ค่ะ
ในคดีที่พนักงานอายการสำนักงานคดีพิเศษสี่เป็นโจทยื่นฟ้อง
ก็คือทางกลุ่มกปปศที่ได้มีการชุมนุมกันนะคะ
เพื่อที่จะกดดันขับไล่อดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัฒน์นะคะ
ได้มีการยื่นฟ้องนายสนทิยานชื่นฤทัยในธรรม

นายสกลทีพัทยกุลอดีตสสกรุงเทพพรรคประชาธิปัตย์
นายสมบัติธำรงธัญวงศ์อดีตอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์
อาจารย์เสรีวงมณฑานักวิชาการด้านสื่อสารมวลชน

ความผิดฐานร่วมกันเป็นกบฏมั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไป

ในการชุมนุมบุกรุกปิดสถานที่ราชการ

สมัยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีค่ะ
ใช้เวลาอ่านคำพิพากษาประมาณชั่วโมงนึงนะคะ

มีคำพิพากษาให้จำคุกนายสนทิยานหนึ่งปี
แต่คำให้การเป็นประโยชน์ลดโทษให้หนึ่งในสาม
เหลือจำคุกแปดเดือนแต่ไม่รอลงอาญานะคะ

ส่วนคนอื่นสารยกฟ้องค่ะ
คือชั้นต้นเนี่ยยกฟ้องทั้งหมดเลยนะฮะ

สารท่านก็พิพากษาจำคุกหนึ่งปี
ลดโทษเหลือแปดเดือนค่ะนะฮะคุณสนทิยานวันนี้
ทางทนายความได้ยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวชั่วคราวนะครับ
วงเงินหลักทรัพย์ประกันตัวหกแสนบาท
สารอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ

ซึ่งคุณสนทิยานบอกว่าก็คงจะต้องไปต่อสู้คดีกันต่อ

โดยจะนำคำพิพากษาสารชั้นต้นที่ยกฟ้อง
เปรียบเทียบกับคำพิพากษาสารชั้นอุทธรณ์ที่ให้จำคุก
การสู้คดีมันก็ต้องสู้ กันไป
เพราะว่าศาลชั้นต้นยกมาอุทธรณ์

เดี๋ยวก็ยังมีขั้นตอนที่จะต้องฎีกากันต่อไป
แสดงว่าก็ยังมีความหวังในชั้นฎีกาที่จะสู้คดีได้ อ๋อมัน

เราก็ให้การปฏิเสธมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับ
ก็ถือเป็นพยานหลักฐานในการที่จะต้องต้องสู้ไป
วันนี้ก็มีคุณสุเทพเทือกสุบันนี่นะฮะ
ตแก่นำกปศที่มาให้กำลังใจด้วย
ในฐานะเพื่อนร่วมอุดมการนะครับ
คุณสุเทพบอกว่าก็คงจะต้องต่อสู้ในชั้นดีกาต่อไป
สำหรับคุณ สนทิ ยาน จาก คำ พิพากษา ในวันนี้ นะครับในการ ที่เราจะ ใช้เป็นข้อ ต่อสู้ ในคำพิพากษาต่อไป
แต่ก็เชื่อว่าน่าจะมีหนทางในการต่อสู้ในชั้นดีกาได้

นี่นะครับหนึ่งในคดีทางการเมืองนะครับ